ความสนใจกันเยอะค่ะเพราะว่าเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตจริงค่ะ
ไบร์ทน้องวินคู่นี้นะคะเขาเป็นคู่จิ้นคู่บุญนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยควงกันนำรายได้จากการขายของที่ระลึกซีรีส์
ไปมอบสมทบทุนให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
โครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยทั้งคู่นะคะขอขอบคุณแฟนคลับและทุกคนที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้มาด้วยค่ะ
ดีใจครับมีคนเข้ามาร่วมบุญกันเยอะมาก
มีคนเข้ามาช่วยซื้อของที่มาจากซีรีส์เราด้วย
ก็เหมือนเราผลงานเราได้ทำประโยชน์
ถูกต้องครับ ก็ได้ ผล งานเราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ รู้สึกดีรู้สึกดีครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมบุญในครั้งนี้กันด้วยนะครับ

ทางด้านนักแสดงตลกสาวใจบุญอีกหนึ่งคนนะคะ
คุณหนึ่งบางปูก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ใจปั้มสุดเพราะว่าเธอหอบเงินสดถึงสองล้านบาท
ไปถวายให้กับท่านเจ้าคุณอลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพู
เพราะว่าช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยนะ
ทางวัดต้องบอกว่าหลายต่อหลายวัดเนี่ยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
โดยตลกรุ่นใหญ่อย่างอาเป็ดเชิญยิ้มก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ซึ่งตลกสาวนี่นะคะก็ตั้งใจจะมาช่วยบรรเทาทุกค่าใช้จ่ายให้กับวัด
สูงถึงเกือบเขาบอกว่าห้าล้านบาทต่อเดือนนะ
เพราะว่าคือทางวัดเองอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ก็มีค่าใช้จ่ายต่อวันเยอะต่อเดือนเยอะ
ค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรต่างเนี่ยทุกวัดได้รับผลกระทบเหมือนกันเลยนะ
ใช่นะคะถ้าใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยเหลือนะคะ
อย่าลืมวัดเป็นอันขาดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ